มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยคงต้องขีดเส้นใหญ่ตัวใหญ่
เพราะว่าเป็นปัญหาหลักของคนกรุงบ่นกันอุบมานานกับเรื่องของปัญหารถติด
แล้วก็ติดมากขึ้นทุกวันจะแก้ไขปัญหาอย่างไร
รวมทั้งท่านนายกก็สั่งการให้คอรมอเร่งแก้ปัญหานี้หาทางเชื่อมต่อกัน
แล้วก็แก้ปัญหารถติดให้กับประชาชนนะครับ
ติดตามคุณสุภาพเลยครับว่าจะแก้ยังไงดีครับคุณสุภาพ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

ผมเคยหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ผมบอกว่าปัญหาเรื่องการจราจรติดขัด ในกรุงเทพเนี่ย
เป็นปัญหาที่เรื้อรังและดูเหมือนว่า ยอมจำนนแก้ไขไม่ได้
เขาอ้างว่ารถมาก ถนนมีจำกัด
ฉะนั้นเมื่อมีข้ออ้างอย่างนี้ ก็เป็นที่ยอมรับได้ว่า

ก็ไม่ควรจะถูกตำหนิ เพราะไม่รู้จะช่วยอะไรได้
เมื่อวานนี้ เป็นข่าวขึ้นมาอีกทีนึงว่านายกรัฐมนตรี
กำลังส่องกล้องดูเรื่องนี้ครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง
กับสภาพที่เป็นอยู่ เพราะว่ามีรายงานเอกสารว่า
เขาจัดอันดับให้กรุงเทพ เป็นเมืองรถติดที่สุดในโลก
ในช่วงเวลาที่ คนเขาใช้รถกันมากช่วงเช้าช่วงเย็น
ผมพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บอกว่า โทษใครไม่ได้หรอกครับ
ถามว่าทำไมรถติดเอากำปั้นทุบดินตอบเลยว่ารถมาก
ถามว่าทำไมรถมากเป็นเพราะ เรามีความผิดพลาดในอดีต
เราไม่มีระบบขนส่งมวลชน
ที่จะทำให้คนไปไหนมาไหนได้สะดวก
เราคิดเรื่องรถไฟฟ้ามานานแสนนาน สามสิบสี่สิบ ปีแต่เราเพิ่งได้ทำ
เราทำขึ้นมาเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย แบบเส้นเดียว
ต้องรอจากนี้อีก สี่ห้า ปี รถไฟสิบสาย จะต่อเชื่อมกัน
หมดในกรุงเทพ ถึงเวลานั้นล่ะ คนก็จะไม่ซื้อรถ
หรือซื้อรถน้อยลงหรือทิ้งรถไว้กับบ้านเพราะไปไหนก็ได้
แต่ว่าในช่วงยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาที่เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
คนที่ไม่มีรถเขารู้นี่ครับว่า ลำบากแค่ไหน
เพราะระบบขนส่งมวลชนรถไฟฟ้าเราไม่มีระบบขนส่งมวลชน
รถเลยรถเมล์เราก็มีน้อยมีจำกัด กว่าจะออกจากบ้านออกจากบ้านได้แล้ว
กว่าจะถึงที่ทำงาน ไม่สะดวกช้าเสียเวลา
ก็ต้องตะเกียกตะกายผ่อนรถทั้งๆที่เงินทองก็ไม่มี
เลือดตาแทบกระเด็น รถก็ถึงออกมาเยอะเพราะมันไม่มีคำตอบอื่น
พอรถเยอะมันก็เป็นปัญหาแก้อะไรไม่ได้

ที่จริงเนี่ยเราเคยคิดมาตรการจะแก้ปัญหาเรื่องรถมากรถติดเนี่ย
ปีที่แล้ว ตอนนั้นเขาคิดกันว่าเออ ในบางประเทศเนี่ยสิงคโปร์มาเลเนี่ย
เขามีมาตรการควบคุมรถใครจะซื้อรถใหม่ ต้องเอาทะเบียนรถเก่า
ไปบอกว่านี่ผมมีรถเก่าอยู่นะครับผมจะไม่ใช้ผมจะขายแล้วไม่ใช้แล้ว

เขาถึงอนุญาตให้ไปซื้อรถใหม่ได้ ไม่ใช่ใครนึกจะซื้อรถกี่คันก็ซื้อ
แต่ว่านั่นเขาทำได้เพราะว่า ระบบขนส่งมวลชนเขาดีนี่ครับ
ของเราถ้าไป ตัดสิทธิ์ลิดรอนสิทธิ์อย่างนั้น เราเป็นประชาธิปไตยจ๋านี่ครับ
ไปลองทำอย่างนั้นก็โดนด่าเละอีกว่า ไปจำกัดสิทธิ์คนที่เขาจะซื้อรถ
เขาซื้อรถมาเพื่อใช้ในการทำงานเขาต้องการ หนีความลำบาก
ทำไมไปตัดสิทธิ์เขา ก็แก้ไม่ได้ไม่เอา
ครั้งหนึ่งเราเคยคิดกันว่าเออรถในกรุงเทพนี่มันเยอะ
ถ้าเราคิดว่าวันขี้ให้ใช้รถทะเบียนลงท้ายด้วยเลขขี้
วันคู่ใช้รถทะเบียนที่ลงท้ายตรงท้ายด้วยเลขคู่
ถ้ามีมาตรการนี้ รถจะหายไปจากท้องถนน ครึ่งหนึ่ง
รถก็จะติดน้อยลง ก็คิดได้หรอกครับ
แต่ว่า ถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยใครคิดอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้รถมีมากขึ้น
เพราะคนที่มีรถคันเดียวเนี่ยจะตะเกียกตะกาย หารถมาอีกคันหนึ่ง
เพื่อจะได้วิ่งทั้งวันขี้วันคู่ไปจดทะเบียนวันขี้วันคู่
แทนที่รถมันจะหายไปจากท้องถนน ครึ่งหนึ่งมันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสิครับ
จะทำยังไงได้คนไทยเขาก็มีหัวพลิกแพลง
แล้วเราไม่มีมาตรการที่จะไปห้ามเขาเรื่องซื้อรถ
ขืนไปแบ่งวันคู่วันขี้ยิ่งหนักเข้าไปอีก
ฉะนั้นมาตรการนี้ ก็ล้มเลิก พับไป
สุดท้ายขึ้นมา เวลานี้จะทำยังไงล่ะครับ
เหลืออย่างเดียวเท่านั้นไปทำให้ลดน้อยกว่านี้ลงก็ไม่ได้
ไปทำให้ถนนมากขึ้นกว่านี้ก็ไม่ได้
ได้เหมือนกันแต่นานเพิ่มขึ้นมาสักสายหนึ่ง
มีมาตรการเดียวเท่านั้นคือคนที่มีหน้าที่แก้ไขต้องเอาจริงเอาจัง
ต้องเอาจริงเอาจังมากกว่านี้
ผมเคยเล่าให้ฟังไงแต่ก่อนเนี่ย ใครเป็นผู้การจราจรเนี่ย
มีข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เป็นที่รู้จักเพราะว่าเป็นหน้าที่จะต้องแก้ไขเรื่องการจราจร
ใครเป็นสารวัตรจราจรท้องที่ไหน ถ้ารถติดในท้องที่นั้นมากๆถูกย้าย
ใครมาเป็นผู้ว่ากทม เวลาจะชูนโยบายหาเสียงเนี่ย ชูเรื่องนโยบายการแก้ปัญหาการจราจร
แต่ว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่า ถนนมีน้อยรถมาก
ใครก็แก้ไม่ได้ พอแก้ไม่ได้ปั๊บก็ยอมจำนนพอยอมจำนนการแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ใช่ความบกพร่อง
ไม่ใช่ความบกพร่องฉะนั้นสิ่งที่นายกจะต้องทำลงมาก็คือว่า ถ้าสมมุติว่านายกสนใจจะแก้ปัญหาเรื่องนี้
ต้องให้ผู้มีหน้าที่เอาจริงเอาจังมากกว่านี้
แก้ได้เยอะครับ เอาจริงเอาจังบังคับ ใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เรื่องวินัยการจราจรเรื่องรถจอดในที่ห้ามจอด
ปรับกันให้จริงเอากันให้จริง รถก็จะติดน้อยลง ต้นเหตุของคอขวด หน้าห้างทั้งหลายเนี่ย
รถก็ไปจอดชะลอชะลอ รถแท็กซี่ก็จอดชะลอรถตู้ก็จอดชะลอซ้อนกันสองเลนรถชาวบ้านเขาจะไปก็วิ่งไม่ได้กลายเป็นคอขวด
ตำรวจก็เงอะเงอะงะงะ อ้าวเจ้าของห้างเขาเส้นใหญ่นี่ครับ เขาก็คุยกับตำรวจกันรู้เรื่องว่าอ้าวช่วยอำนวยความสะดวกให้หน่อย
มันก็ มันก็เลยเป็นปัญหาว่ายิ่งห้างใหญ่อยู่ตรงไหนรถยิ่งติด
เมืองนอกไปดูสิครับเดี๋ยวนี้เขาเขา เขากลับกัน
เขาไม่ให้ห้างสรรพสินค้าเนี่ยมีรถมากจอดรถมาก ของเราถ้าสร้างห้างกทมต้องบอกว่าห้างคุณใหญ่ขนาดนี้คุณต้องมี รถจอดให้ได้เท่านั้นเท่านี้คันเพื่อให้สอดคล้องกับคนไปห้าง
ก็ยิ่งติดเมืองนอกเดี๋ยวนี้เขาบอกว่า ทำที่จอดรถให้น้อยที่สุด
แล้วคนไปยังไงคนเขาก็ไปรถไฟฟ้าคนก็ไปรถใต้ดินบนดินเขาใช้บริการสาธารณะ มีห้างตรงไหนรถก็ไม่ติดเหมือนบ้านเราบ้านเรามีห้างตรงไหนตรงนั้นเตรียมตัวได้เลย
ชาวบ้านอยู่ข้างเคียงเดือดร้อนหมด
มาตรการเหล่านี้จะทำยังไง จะทำยังไงให้ตำรวจเอาจริงเอาจังมากกว่านี้เชื่อว่ามันแก้ได้ครับแก้ได้ในระดับหนึ่งนะ ถ้าเอาจริงเอาจังมากกว่านี้วันก่อนผมก็บอกว่า กระทรวงคมนาคมเนี่ย ไปทำเรื่องกับ สำนักงานประกันภัยสิ ให้สำนักงานประกันภัยเนี่ย ไปบอกกับบริษัทประกันภัยทุกเจ้าให้มีมาตรการร่วมกัน
รถชนกันโป้ง ต่างคนต่างแยก รถก็ไม่ติดมากเท่านี้ แต่นี่เดี๋ยวนี้รถชนกันต่างคนต่างทำประกัน ต้องรอให้ประกันมาถ่ายรูป แล้วถึงจะแยกรถได้ นี่ ทำประกันชั้นหนึ่งด้วยกันทั้งคู่นะ เพราะอะไร เพราะเราไม่เชื่อเครดิตกันว่า
พอถึงเวลาจะพิสูจน์ว่ารถคันไหนถูกคันไหนผิด บริษัทประกันก็เลยสั่งห้ามคนประกันเอาไว้ว่าห้ามยอมรับผิด
เพราะว่าถ้ายอมรับผิดเป็นฝ่ายผิดก็ตามตามไปซ่อมฝั่งโน้นด้วย ซ่อมฝั่งตัวเองด้วย
แต่ถามว่าทำไมญี่ปุ่นชนกันโครมแล้วเขาแยกรถต่างคนต่างไปเพราะเขาเชื่อเครดิตกันว่า คนที่ผิดก็ยอมรับว่าผมผิดครับ
คันที่ไม่ผิด ก็แลกเบอร์กับคันที่ผิดไว้ คันที่ไปชนเขา ก็ไปบอกบริษัทประกันภัยว่าผมผิด
คุณต้องซ่อมผมแล้วตามไปซ่อม คันข้างหน้าผมด้วยเพราะผมไปชนท้ายเขา
บ้านเราเนี่ยไปชนเขาแท้ๆเนี่ยนะยังไม่กล้ารับผิดเลยว่าผิด
เพราะประกันสั่งไว้ ไปดูสิครับ ใครทำประกันเนี่ยมาตรการหนึ่ง
อย่ายอมรับผิด สอนให้เห็นแก่ตัวสอนให้เอาเปรียบสอนให้คนไม่มีสปิริต
ทำไมปล่อยไว้อย่างนี้ครับ ผมเชื่อว่า ถ้าตราบใดเราทำได้ถึงขนาดรถชนกันโป้ง
ต่างคนต่างแยก แล้วประกันตามไปเคลียร์กันเอาเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ สภาพคอขวดจะน้อยลง
ทุกวันนี้รถชนกัน ทางด่วนเมื่อไหร่
คนก็ตกเครื่องเมื่อนั้น ไปสนามบินไม่ทันเสียหายตั้งไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ในเชิง
ในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ย รถติดมากๆเนี่ยติดกว่า สิ่งที่เราคำนวณเนี่ย
นำความเสียหายมาเชิงเศรษฐศาสตร์มหาศาลครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกว่าเราควรแก้ปัญหาที่ระบบขนส่งมวลชนก่อนดีไหม
เพราะว่าไม่เชื่อมต่อขับรถสะดวกกว่าทำให้ต้องเอารถออกมามาก
ถ้าระบบขนส่งมวลชนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเราทำพร้อมๆกับสิงคโปร์
ครับ ป่านนี้เราก็ไม่ต้องซื้อรถมากกันอย่างนี้ไง

เป็นเรื่องของการเมืองฉันทำเธอค้านเธอทำฉันค้าน